ลอยกระทงเนี่ยนอกจากการลอยทุกข์ลอยโศกแล้วนะคะ
ยังเป็นการทำตามความเชื่อด้วย
มันมีความเชื่อหนึ่งนะคะก็คือการอาบน้ำเพ็ญ
หรือว่าอาบน้ำมนต์ในช่วงของวันเพ็ญเดือนสิบสองนี่แหละ

บอกเลยว่าเป็นประเพณีที่ตอนนี้ได้รับความนิยมกันมากเลยนะคะ
ไปกันที่แรกริมฝั่งแม่น้ำโขง

บริเวณลานพญาศรีสัตนคราชนี่แหละค่ะ

ยังมีการจัดพิธีสำคัญตามความเชื่อโบราณ
นั่นคือพิธีอาบน้ำมนต์พระจันทร์ค่ะ
ที่นี่นะคะมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
อย่างหลวงพ่อบุญอุ้มอาภัสโร
เจ้าอาวาสวัดป่านวลแพงมาทำพิธีพุทธาพิเศษอาบน้ำมนต์พระจันทร์
ก็คือในคืนวันเพ็ญเดือน๑๒

อยกระทง ค่ะ เออ เล่าต่อเล่าต่อ คือเข้ามากันแบบนี้คึกคักมากๆเลย
และหนึ่งปีก็มีแค่ครั้งเดียว
เป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์สืบทอดมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรสวนมหาราชนู่น
เขาเชื่อกันว่าสมัยนั้นจะมีการอาบให้กับนักรบคนที่ออกรบ

เพราะว่าต้องการจะให้มีโชคดี
มีลาบมีเมตตามหานิยมเสริมสง่าราศี
ผุดผ่องดั่งพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญค่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยแห่มาอาบน้ำเพ็ญกันนะคะ
ก็เลยมีคนที่เรียกว่าเริ่มสายศรัทธารอคอยหนึ่งปีหนึ่งครั้งเท่านั้น
บรรยากาศนี้คล้ายกับสวดมนต์ข้ามปีในช่วงปีใหม่เลยนะ
ใช่ค่ะก็อย่างที่ว่าล่ะคุณ
เป็นประเพณีที่มันมีแค่ครั้งเดียวในรอบปี
แล้วก็เป็นประเพณีศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสืบทอดกันมายาวนานด้วย
ถ้าพลาดปีนี้นี่ก็ต้องรออาบน้ำเห็นอีกทีปีหน้าเลยนะ
ไปดูอีกหนึ่งจังหวัดกันค่ะคุณผู้ชมค่ะที่สมุทรสงครามนะคะ
ที่นี่เขาก็มีบรรยากาศการอาบน้ำเพ็ญเหมือนกันเลย
ไปที่วัดพระยาญาติตำบลบางช้างอำเภออำภาวา
เขาจะมีพิธีการอาบน้ำเพ็ญในช่วงเวลาใกล้เที่ยงคืน
ชาวบ้านเนี่ยก็จะมารอเข้าพิธีกันเต็มเลยล่ะค่ะ
โดยมีอาจารย์ใจเจ้าอาวาสวัดพระยาญาติเนี่ยนะคะ
เป็นพระเกจิชื่อดังมาทำพิธีให้นะคะ
โดยพระอาจารย์จะจุดเทียนแท่งใหญ่น้ำตาเทียนหยดลงไปในตุ่มน้ำ
แล้วก็ใช้ขันตักน้ำอาบให้ทุกคนที่มาร่วมพิธี
คุณดูนะคะ กี่ตุ่ม
โอ้เยอะมาก หลายตุ่ม โอ้โห เยอะมาก

ไม่ใช่ตุ่มอีสุกอีใสครับตุ่มรองน้ำน้องใบตอง
ตุ่มเยอะมากเลยแปลว่าประชาชนที่มารออาบน้ำเพ็ญเนี่ย

ตั้งแต่ใกล้เวลาเที่ยงคืนเป็นต้นไปก็จะเริ่มพิธีกันแล้วแบบนี้แหละค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ
หรือว่าแม้แต่อาบน้ำในภาชนะที่รองไว้ในที่โล่งกลางแจ้งแสงจันทร์คุณ
บางคนที่ไม่ได้มาร่วมงานอยู่บ้านคุณเอากระมังมาใส่น้ำ
กลางถนนเลยคุณก็ตักอาบได้เพราะว่ามันเหมือนแสงจันทร์เนี่ย
มันส่องลงมาในน้ำเหมือนกันในวันพระจันทร์เต็มดวงแบบนี้นะคะ
จากนั้นก็อธิษฐานในสิ่งดีจะเป็นการช่วยเสริมบารมีเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตด้วย
สำหรับช่วงเวลาที่นิยมทำพิธีอาบแสงเพลก็คือช่วงที่พระจันทร์เต็มดวงลอยอยู่กลางศีรษะ
โดยเฉพาะเที่ยงคืนนั่นเองนะคะถือว่าเป็นช่วงที่มีมนต์ขลังในสมัยโบราณเขาว่ากันว่า
ผู้หญิงที่ทำพิธีนี้จะมีเสน่ห์เป็น ที่รักใคร่จากเพศตรงข้ามเป็นอีกหนึ่ง พิธีกรรมความเชื่อของคนโบราณที่คนรุ่นใหม่เนี่ยก็บางคนไม่รู้จักกันแล้วยังไง อ๋อเหรอ อ๋อ
ก็มานำเสนอให้ได้รู้จักกันว่าสมัยก่อนเขามีพิธีกรรมมีความเชื่อกันแบบนี้ มีวิถีชีวิตแบบนี้ที่เป็นของคนไทยสมัยก่อนที่เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติอ่าฮะ
ถึงคติธรรมในการดำเนินชีวิตด้วยแล้วก็เป็นวัฒนธรรมความเชื่อความศรัทธาในสมัยโบราณนั่นเองค่ะ อยากจะให้
มีสนงมีเสน่ห์อาบน้ำอย่างเดียวไม่พอนะแต่ต้องทำตัวให้มีนิสัยที่ดีด้วย ถูกต้องคุณอาบน้ำอย่างเดียวไม่ได้คุณต้องเช็ดตัวด้วยไม่งั้นมันจะหนาว ใช่ครับไม่งั้นจะเป็นวงเป็นหวัด